นอกจากจะต้องระวังมิจฉาชีพแล้วต้องระวังตัวนี้ด้วยค่ะ
มันเป็นตัวอะไรเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ